ข่าวต่อไปนี้นะครับดูตอนแรกอาจจะขมวดคิ้วหน่อย
เพราะว่าเป็นเรื่องที่แม่ผมไม่อยากจะเฉลยเลย
เป็นการให้ของขวัญกันของครอบครัวนี้แต่จบแบบน่ารัก
คือบ่ล้างถ้วย ฮะ บ่ฮู้ไผบอกตัวไหน บ่ต้องมาให้บอกเลย ทุกมื้อเลย ให้ได้ให้

เซอร์ไพร

ผมใจเสียเลยนะฮะ
นี่แหละครับในคลิปจะเห็นว่าแม่เนี่ยทำท่าดุจังเลยนะ
น้ำทำไมไม่กรอกล้างถ้วยจานก็ไม่ล้าง

แต่ระหว่างที่เดินไปเอาขวดน้ำนะฮะที่กรอกแล้ว
ใส่ในตู้เย็นร้องไห้โฮออกมา
ตอนแรกนึกว่าเสียใจที่ไหนได้ดีใจครับ
วิ่งเข้าไปกอดแม่เลยเพราะว่าได้มือถือเครื่องใหม่

แกะกล่องมือถือด้วยความดีใจนะครับ

เมื่อกี้พ่อก็ร่วมมือกับแม่เขาด้วยนะ
นอนเล่นอยู่ที่เปรย์หน้าบ้านแล้วก็ถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อก
คุณแม่ของน้องเล่าแบบนี้บอกว่าหน้าจอมือถือของน้องเนี่ยแตก
ก็เลยอยากจะได้เครื่องเครื่องใหม่นะฮะตอนแรกเนี่ยแม่บอกกับน้องว่า
ถ้าสอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนในตัวอำเภอได้นะ
แม่จะถอยให้เลยเครื่องใหม่หนูเอาไปเลยลูก
แต่น้องสอบไม่ติดแต่ด้วยความเป็นแม่พ่อน่ะสงสาร
ตัดสินใจซื้อมือถือเครื่องใหม่ให้เพราะที่ผ่านมา
น้องก็ทำงานบ้านอย่างดีมาโดยตลอดครับอะแม่ว่าไง
โทรศัพท์ที่น้องใช้อยู่นี่ คือเอาต่อจากคุณแม่ค่ะ
หน้ามันแตกพังมากเลยแล้วน้องเขาก็ขอโทรศัพท์อยากได้
แม่ก็เลยบอกว่าถ้าสอบติดโรงเรียนในอำเภอแม่ก็จะซื้อให้
พอดีน้องเขาสอบไม่ผ่านแม่ก็เลยสงสาร
เขาบอกว่าไม่เป็นไรสอบไม่ได้ไม่เอาก็ได้

เพราะว่าน้องเขาก็ทำงานที่เรามอบหมายให้อยู่ประจำนะคะ

ถ้าดูอยู่ที่บ้านนะไม่สำเร็จถ้าไม่ช่วยแม่ทำงานนะไม่สำเร็จ
ไม่เป็นไม่จบแบบนี้แน่ขออนุญาตส่วนตัวนิดหนึ่ง
ค่ะก็ต้องเป็นเด็กดีด้วยนะคะครับ